เขาบอกว่าบ้านครอบครัวสกิดใจหลังใหม่
ราคาแปดหลักจะสวยหรูดูแพงขนาดไหน
จริงหรือเปล่าต้องถามพี่ป๋อเขานะ

ติดอกติดใจบ้านวิกสามพระราม

หลังจากที่เขาหมดสัญญากับทางช่อง
เจ้าตัวก็ได้เดินหน้าต่อสัญญาทันทีอีก

ไม่ใช่รีสอร์ทนะคะนี่บ้านเขาค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยทุ่มทุนสุดตัวเลยด้วยการนำเงิน
จากน้ำพักน้ำแรงที่ทำงานในวงการบันเทิงนะ

แล้วก็ลูกชายน่ารักทั้งสองคนนะทั้งน้องภูทั้งน้องเผา
ตอนนี้ตกแต่งเสร็จสมบูรณ์แล้ว

หิ้วกระเป๋าควงแขนภรรยาและลูกเข้าไปอยู่ทันที

ตามที่เป็นข่าวนะคะเอาพี่ป๋อ

แต่ภูเวลาไปบ้านใหม่ภูก็จะไม่ยอมกลับบ้าน ช่วงไหน

แล้วหลังเก่านี้คือยังไงคะ หลังเก่านี้คือยังไง กลางกลางกลางกลางฮะ ขายไปแล้ว

ก็ก็หลายหลักอยู่ อะไรอย่างนี้บ้านหลังเก่านี่คือ ไม่บอกไม่ไม่ไม่

ภรรยาสาวคุณเอ๋พรทิพย์ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนแล้ว
ช่วงนี้นะซึ่งพี่ป๋อบอกว่าตอนนี้

เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าก็รู้วิธีจัดการกันอยู่นะ

ไม่อยากมีโมเมนต์ลูกสาวบ้างเหรอคะ

ลูกเราอาจจะเป็นลูกสาวในอนาคตได้

เดี๋ยวเราก็ให้ลูกเราไปจีบคนอื่นไง

โดยที่ว่าเราก็ไม่ต้องทำไง
เขาไม่ทำอยู่แล้วเราก็ไม่ทำ

ผมรู้วิธีครับผม

เห็นมุมพี่ป๋อแบบนี้ เขาว่าอย่างนี้

ในอนาคตอาจจะมีลูกสาวพี่ป๋อบอก
หมายถึงลูกชายกลายเป็นลูกสาวใช่ไหม
เดี๋ยวลูกชายไปจีบลูกสาวคนอื่น
แต่ที่บอกว่าปิดอู่เนี่ยคือปิดชั่วคราวเฉยนะ